ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของน้องแนนเน็ตไอดอลค่ะ
ดิฉันว่าดิฉันใช้คำผิดเนอะไม่ อยากจะเรียกเขาว่าเน็ตไอดอลครับ
เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ควรที่จะทำตามหรือว่าลอกเลียนแบบนะคะ
แต่น้องแนนคนนี้เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเน็ตไอดอล
มีการโพสต์ภาพสี่ภาพแล้วก็ทั้งสี่ภาพไม่ใส่อะไรเลย
ทั้งยืนทั้งนั่งแล้วก็โพสต์ภาพไปแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบภาพเนี่ยคาดว่าภาพนี้อยู่บริเวณถนนเลียบชายทะเล

ตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ตามตัวยากเหมือนกันนะ

พอดูไปดูมามันเห็นหน้ามันเห็นตัวหมดเลย

ตำรวจเขาเลยบอกว่ากรณีแบบนี้
ความผิดมันเป็นความผิดและหูโทษ
เป็นลักษณะของการกระทำอันควรขายหน้าแก่ธารกำนัน
อย่างดีก็ปรับแล้วก็ตักเตือน
ดังนั้นน้องแนนคนนี้มาพบพนักงานสอบสวนจะดีกว่า
อย่าถึงขั้นต้องให้โอ้โหไปตามจับกันเลย
เพราะว่าคนในพื้นที่จังหวัดชนบุรีเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะ
ตรงนี้มันเป็นสถานที่สาธารณะ
เป็นที่ที่คนเขาไปเที่ยวกันถึงขั้นที่บอกว่าโอ้โหเนี่ยถ้าน้องแนนคนนี้เป็นคนในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะ

ก็ไม่ต้องอายแล้วล่ะเพราะว่าตอนที่ถ่ายภาพตัวเองก็ไม่ได้ปิดหน้าปิดตาอะไร

นี่มีแต่ชาวบ้านเขาปิดให้ทั้งนั้นแหละตอนนี้
เนี่ยค่ะเราก็เลยให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปหน่อยนะคะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะไปที่จุดนี้เลย
เป็นจุดพักรถนะคะคนก็ไปจอดรถชมวิวดูทะเลพักผ่อน
เนี่ยค่ะไปวิ่งเล่นไปสังสรรค์กันตอนเย็นส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่น
คุณศักดิ์สิทธิ์กำลังบันทึกภาพอยู่ไปทำข่าวใช่ไหม
พอชาวบ้านในพื้นที่รู้ก็ขับรถกระบะมาจอดดูเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงไหน
แล้วก็มาคุยไงมาคุยกับนักข่าวของเราว่าเออมันไม่เหมาะสมยังไงยังไง
หนึ่งในนั้นที่มาคุยด้วยนะคะนางสาวบุญนพัฒน์อารีวงศ์
ชาวตำบลบางทรายบอกว่าเห็นรูปแล้วไม่พอใจมาก
เป็นผู้หญิงเหมือนกันทำแบบนี้มันยิ่งเหมือนดูถูกผู้หญิงด้วยกัน
สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเห็นแล้วมันเสื่อมเสียมาก
อยากให้ตำรวจตามตัวผู้หญิงคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้

ในการที่จะแก้ผ้า

นะคะก็แก้ผ้าก็ได้หมดเลย
ที่เคยอ่านมาในคอมเมนต์ก็คือบางคนบอกว่าเอ่อ ต่างประเทศเขาก็แก้ผ้าอย่างนี้กันเยอะแยะไป แต่ที่นี่เป็นประเทศไทยนะคะ
ร้อนถ้าทุกคนร้อนก็แก้ผ้าได้หมด ก็ ก็ก็จะมีคนแก้ผ้าเกินบ้านเกินเมืองไปหมดถูกไหมคะ แล้วตรงนี้มันไม่ใช่ที่ที่ส่วน ส่วนบุคคลหรือว่าในที่เป็นขอบเขตของคุณ
เป็นห้องคุณบ้านคุณอย่างนี้

แต่นี่มันที่สาธารณะไงคะ
คุณไม่สามารถทำตรงนี้ได้

ก็คุยกับวัยรุ่นในพื้นที่คนหนึ่ง ครับ
เขาบอกว่าเขามาเที่ยวตรงนี้เป็นประจำ
ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่น
มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวไปสังสรรค์
ไปถ่ายรูปตอนเย็นไปกันเยอะ
แต่ไม่เคยเห็นว่าใครไปถ่ายรูปโป๊เปลือยมาก่อนนะ
มากสุดที่เคยเจอก็มีแบบ
โคโยตี้ไปเปิดเพลงเต้นกัน
ปกติเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยเราจะเห็นแบบ
คนมาถ่ายรูปลักษณะอย่างนี้เคยเห็นบ้างไหม ไม่
ไม่เคยนะครับมากสุดก็โคโยตี้ครับ
มีที่พวกมาเต้นตามรถอะไรพวกนี้ครับ

แต่ว่าไอ้ที่มาถ่ายภาพเปลือยอะไรอย่างเงี้ย

อืมเรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกอตินันนุชนารถผู้ผู้
นุชชนาธิ์ขออภัยคุณผู้ชมค่ะผู้กำกับการตำรวจภูทร
เมืองชนบุรีบอกว่าตอนนี้เนี่ยร่วมกับเจ้าหน้าที่ปอท.
สืบสวนข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มลับเรื่องเพศที่เขามีกลุ่มลับกันในไลน์อะค่ะ
ก็ประสานกับหน่วยงานเอกชนที่ดูแลทวิตเตอร์เพื่อขอข้อมูลเรื่องของ
ปิดไปแล้ว ทวิตเตอร์เป็นทวิตเตอร์ที่เขาเป็นเฉพาะกลุ่มด้วยนะคะ
ตามยากอะค่ะก็จะพยายามตามหาคนที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนสาวให้ถึงตัว
น้องแนนตอนนี้กำลังดูยานพานะที่เดินทางมาถ่ายรูป
ก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะว่าเขามากันยังไง
ยานพาหนะรถทะเบียนอะไรยังไงนะคะ
แต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่ให้รีบมอบตัวซะเถอะ

ถ้ารู้ที่อยู่เมื่อไหร่จะบุกจับให้ถึงบ้านอย่างที่บอกเนี่ยค่ะ

ส่วนใครแชร์ภาพนี้มีความผิดนะคะ
ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่
จำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ดังนั้นอย่าแชร์
ส่วนใครที่มีเบาะแสแจ้งไปได้กับที่เจ้าหน้าที่ปอทนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาจะประสานทางสพท้องที่ให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
เขาโพสต์ภาพผู้ชายคนนึงก็ไปทำพิเลน
ล้อเล่นล้อเลียนกับเหตุการณ์นี้
เหมือนกับแบบโอ้โหปิดแฮชแท็กนะ
ตามติดชีวิตนางแบบผมส่งหน่วยพิสูจน์หลักฐานเชี่ยวชาญทางนี้
แต่เขาทำยังไงรู้ไหมเขาไปเลียเสาทำท่า

ที่น้องแนนเขานั่งอยู่บนเสานั้นก็ไปตรงนั้น
คือเรานำมาเสนอเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ

คือเอามาให้เด็กวัยรุ่นเยาวชนได้เห็นว่า

ก็ไม่รู้อยู่ไม่กี่คนไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยอะ
แล้วคุณจะถูกประจานถูกลงโทษทางสังคมแบบนี้นะ